คุณผู้ชมคะข่าวต่อไปนี้อยู่ใต้แต่โชว์เหนือโชว์เหนือยังไงเดี๋ยวดูภาพพร้อมกันเลยค่ะ ครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมนี่นี่คืออะไรคะมันหนักข้างเหรอคะมันหนักข้างเดียวหรือยังไง
รถเป็นรถซาเล้งอะนะคุณ เออยกล้อข้าง ซาเล้งยกข้างนะฮะ
พวกมอเตอร์ไซค์เขายกล้อหน้า แต่อันนี้ซาเล้งยกล้อข้าง ใช่ เออ
นี่แหละคนเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้เจ้าของรถคันที่ขับตามเนี่ยเขาก็เอาคลิปนี้ค่ะมาแชร์แล้วก็บอกว่าพฤติกรรมแบบนี้
ระวังนะเดี๋ยวมันจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นคนที่ถ่ายคลิปไว้นะเขาก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้สิคะ
ก็ต้องชะลอชะลอทิ้งระยะห่างแล้วดูมอเตอร์ไซคันซ้าย ทุกคนก็งงอะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับซาเล้งคันนี้
ไม่ได้บรรทุกหนักนะคุณผู้ชมแต่เขาอยากโชว์ค่ะ ครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาอยู่ตรงถนนมหาราชตั้งแต่หน้าบ่อบำบัดน้ำเสียเทศบาลเมืองกระบี่เนี่ยนะ
ขี่ยาวไปจนถึงหน้ามูลนิธิประชาสันติสุขประมาณสักสองร้อยเมตรได้ ก็คิดว่าผู้ชายคนนี้ก็น่าจะเป็นคนรับจ้างทั่วไป แล้วก็เอารถมาขี่ด้วยความคึกคะนอง
อย่าทำนะคุณผู้ชม ถ้ามีคนเขาคอมเมนต์นะว่าพี่พี่ถ้าเกิดพี่อยากขี่สองล้อพี่ไปขี่มอเตอร์ไซค์

สิฮะหรือว่ามันไม่ได้บรรทุกของไงคุณ
เหรอมันเบาเหรอต้องมีของถ่วงอย่างนี้เหรอ?
มันก็เลยลอย นะฮะอยากขี่โชว์เหนือนะครับอย่าหา ทำกันนะครับส่วนอีกเรื่อง ไม่ใช่มั้งค่ะ